ไม่รู้ว่าเด็กต้องปิดตาข้างหนึ่งหรือเปล่านะคะ
แต่เราขอเปิดสองข้างเต็มเลยค่ะคุณ
สำหรับหนุ่มคนนี้โตโนภาคินนะคะ
ที่เออะถอดเสื้อเออะถอดเสื้อบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากอยากจะฟิตหุ่นเพื่อที่จะเอาใจแฟนคลับนั่นเองค่ะ
เอะอะถอดเสื้อเอะอะถอดเสื้อ

ได้เหรอได้เหรอไม่ ได้ใช่ไหมอ๋อไม่ ได้
นี่คุณดูซะก่อนไม่รู้จะโฟกัสที่ไหนดี
ทั้งสีผมสีเล็บเล็บทาดำมาเลยเนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวคุณดู

เอะอะกันถอดขนาดนี้แต่ว่าไม่ได้มาง่ายๆนะ
กว่าจะได้ซิกแพคลีนเป็นลอนชัดขนาดนี้ค่ะ
เจ้าตัวก็ต้องบอกเลยว่าฟิตหุ่นอย่างจริงจังนะคะ

ชอบตรงนี้แหละค่ะหยุดอ่านข่าวก็ขอดูโฟกัสตรงนี้ก่อนนะคะ
บอกเลยฟิตหุ่นครั้งนี้เพื่อความบันเทิงบนเวทีล้วนค่ะ
แต่ว่าถ้าจะจับเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับดาราที่เป็นแมนแล้วก็สาย healthy เนี่ยนะ
เขาบอกเลยว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบเลยค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำเพื่อตัวเองแล้วก็แฟนคลับเท่านั้นค่ะ
ผมว่าแล้วแต่คนจะชอบนะครับการที่ผมดูแลตัวเอง
ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะเอาหน้าอกผมหรือว่ากล้ามท้องผมไปเปรียบเทียบกับใคร
ผมว่าเรามองโลกให้ดีดีกว่าคือเราใส่ใจกับสุขภาพของตัวเอง
โดยที่ทุกวันนี้ผมไม่ได้คิดจะแข่งกับใครเลยครับผมแข่งกับตัวผมเอง
ไม่หน่อยเลยครับเพราะว่าผมเจอแต่เรื่องดีครับ
ผมเจอแต่ข่าวที่ดีเรื่องหุ่นก็ดีทั้งนั้นเลยที่ลงมาตลอด